คุณผู้ชมมาดูเรื่องของหวยสามสิบล้าน

คุณจะเอาเรื่องไหนล่ะหวย๓๐ล้านใคร

คราวนี้เอาหวยสามสิบล้านคำชโนธก่อนดีไหม
เพราะว่าก็เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน

เพราะว่าตอนนี้มันสับสนมาก
สื่อแต่ละสื่อใช้ไม่เหมือนกัน
สรุปแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานทั้งสามคนค่ะ

สรุปแล้วในข่าวที่บอกว่าชื่อติ้น

ป้าเรวดีเรียกว่าติ๊นแบบนี้นะคะ

คือมันเกิดจากการที่ป้าติ๊นไปบอกว่า
ปีโดนยักยอกหวยสามสิบล้าน
กรณีแรกคือ หนึ่ง เมษายนปี
อันนี้มีเรื่องกับป้าสุดารัฐหรือว่าป้าดา
แล้วตอนนี้เรื่องอยู่ในชั้นศาลอยู่นะ

ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว

เมษายนเหมือนกันถูกสามสิบล้านเหมือนกัน
แต่โดนนางจรูนหรือว่าป้าติ๋วยักยอกไป
อันนี้เรื่องอยู่ในชั้นตำรวจไม่เหมือนกันนะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ก็เลยท้าครับ
ป้าติ๊นเป็นคนท้าว่าให้ป้าติ๋วกับป้าดา
มาเลยมาที่วัดพระแก้วมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย

ครับ แต่ดิฉันจะเล่าว่าป้าเรวดีนะ

อันนี้มันเป็นคดีหวย๓๐ล้านป้า
บางคนก็เรียกคดีหวยสามสิบล้านคำชโนธ
ค่ะ โดยเมื่อวานนี้ป้าเรวดีก็ท้า เออ
ป้าจรูนหรือว่าป้าติ๋วรวมถึงป้าสุดารัฐ
หรือว่าป้าดามาเลย
มาเพื่อสาบานที่วัดพระแก้ว

ใช่แล้วเมื่อวานนี้คือไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ

แล้วก็บอกว่าใครที่พูดโกหก
ขอให้ชีวิตมีอันเป็นไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ

ลานฝั่งตรงข้ามวัดพระแก้วอยู่ใกล้กับประตูวิเศษชัยศรี
ทีนี้ป้าติ๋วกับป้าดา

สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอ่ยชื่อตัวเอง
ส่วนป้าติ๊นหรือเรวดี

เพราะว่าเรื่องทูบที่ต้องบอกคุณผู้ชมคือเขามีการเถียงกันด้วย
แต่ตอนนี้ที่มีการจุดทูบดอกเดียวเนี่ยคือจุดทูบสาบานนะ
จุดทูปสาบานเอาโพยมาเลยแล้วก็อ่านคำสาบาน
โดยป้าเรวดีก็เริ่มสาบานไป
พอหลังจากป้าเรวดีสาบานเสร็จก็ให้ทางฝั่งป้าติ๋วกับป้าดา
เขาก็จุดทูปคุณผู้ชมเห็นไหมจุดทูปเป็นกรรมเลย

คือเขาส่งทูปต่อกัน เออส่งทูปต่อกันนะไอ้สิบหกดอกเนี่ยเพื่อให้สาบานเนี่ย
มีทูบหลายดอกนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังหนึ่งดอกบ้างสิบหกดอกบ้าง

ข้าใส่ร้ายนางจรูนและนางสุดารัฐ
ขอให้วิญญาณอันชั่วร้ายทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้
จงมารุมทำร้ายข้าขอให้ข้าถึงแก่ความตายภายในสามวันเจ็ดวัน
หากข้าไม่ได้ใส่ร้ายพวกเขา
ทั้งสองคนขอให้เขาข้าพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
แต่ถ้านางสุดารัฐและนางจรูนโกงค่าไปจริง
ขอให้เขาเป็นบ้าวิกลจริตและติดคุกไปในที่สุด
และขอให้วิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายจงรุมล้อมทำร้ายพวกเขา
ไม่ว่าจะกินข้าวกินน้ำขอให้กลับกลายเป็นยาพิษ
ปลดชีวิตของพวกเขาภายในเจ็ดวันสามวัน
ขอผลแห่งคำสาบานนี้จงบังเกิดผลในเร็ววันด้วยเถิน
สาธุแล้วห้ามกลับคำสาบานสามคนนี้ไม่มีการที่จะมากลับคำสาบานในภายหลังได้
ข้าพเจ้าไม่เคยถูกหวยสามสิบล้าน และ ได้ให้การกับต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน ด้วยความสัตย์จริง
หากข้าพเจ้าโกหกขอให้มีอันเป็นไป
แต่หาก หากข้าพเจ้า มิได้โกหกขอให้ผลแห่งกรรมจนจนโดนบันดาลให้ ผู้ที่คิดร้าย
กับข้าพเจ้าจงมีอันเป็นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าสุดารัตน์ ข้าพเจ้าขอสาบานต่อหน้าพระแก้วมรกตตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า ว่า
ข้าพเจ้าไม่เคยถูกหวยสามสิบล้านเลย และได้ให้การต่อเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยความสัตย์จริง
ข้าพเจ้าโกหกขอให้มีอันเป็นไป
แต่หากข้าพเจ้ามิได้โกหก ขอให้ผลแห่งกรรมจงดลบันดาลให้ผู้ที่คิดร้าย
กับข้าพเจ้าจงมีอันเป็นไปด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ

คนใส่เสื้อสีดำคือนางเรวดี
ส่วนคนใส่เสื้อสีขาวที่เห็นนี้คือนางจบรูน
ส่วนคนใส่เสื้อสีเหลืองนั้นคือนางสุดารัฐ
บางคนก็เรียกคดีนี้ว่าเป็นคดีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เมื่อก่อนรู้จักกันแต่ตอนนี้ไม่อยากเรียกว่าเพื่อนแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่านางเรวดีเนี่ย
เขากล่าวอ้างว่าทั้งนางสุดารัฐ
เมื่อปี ห้าเก้า รวมถึงนางจรูนปี หกสิบ

แล้วเสร็จแล้วพอถูกรางวัลเธอยักยอกไป
ทั้งที่ทั้งสองคนคือนางสุดารัฐกับนางจรูน
ยืนยันว่าฉันไม่ได้ซื้อหวย

ฉันไม่เคยเอาหวยไปขึ้นเงินรางวัล
เล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องมันมาจากตรงนี้
แต่ทางฝากฝั่งของนางเรวดีก็ยังยืนยันว่า
ซื้อด้วยกันฉันยังเซ็นอยู่เลย
ก็เอาเงินไปใช้ไม่ยอมมาแบ่งฉัน
คืออย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันยังอยู่ในชั้นศาล

เพราะว่าอย่างกรณีของนางสุดารัฐเนี่ยเดี๋ยวสารนัดอีกทีหนึ่งช่วงมีนาเมษายนนี้
ส่วนเรื่องของนางจรูนบอกว่าตอนนี้ให้ทนายดำเนินการไปแล้ว
แต่ตอนที่มีท้าสาบานที่ดิฉันพูดถึงเรื่องทูบ
คุณจำได้ไหมทูบหนึ่งดอกกับทูบหนึ่งกรัม
ทางฝากฝั่งป้าสองคนนี้ค่ะนางจรูนกับนางสุดารัฐ
ก็บอกว่าทำไมตอนจุดทูปสาบานจุดทูบดอกเดียว
ว่าทางฝั่งป้าเรวดี แล้วก็บอกว่ามีการเชิญผีสางนางไม้ เรวดี

ทางฝั่งนางเรวดีบอกว่าที่จุดทูปดอกเดียวเพราะว่า
เชิญผีสางนางไม้ให้มาทำลาย
เพราะดอกเดียวเหมือนว่าเหมือนไหว้ผี
อ่าไหว้ผีแล้วก็มาทำร้ายทำลาย
แต่ถ้าเกิดว่าเชิญเทพคือการปกปักรักษา

แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านฝั่งนางสุดารัฐ
แล้วก็นางจรูนก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐด้วยนะ
บอกว่าตอนที่สาบานเนี่ยนะรู้สึกเลยเหมือนมีลมวูบหนึ่งพัดเข้ามา
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
บอกด้วยนะคะว่าการเดินทางมาวันนี้
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราทั้งสองคนไม่ได้เป็นฝ่ายผิด

ตามที่นางเรวดีกล่าวอ้าง
ส่วนฝากฝั่งของนางเรวดีที่เป็นคนกล่าวอ้างก็บอกว่า

แล้วยืนยันด้วยว่าจะเดินหน้าสู้คดีต่อไป
มั่นใจว่าตัวเองถูกรางวัล
แล้วถูกยักยอกไปตามที่กล่าวอ้างเอาไว้
แล้วคุณถ้าเกิดย้อนไปก่อนที่จะทำพิธีสาบาน

ยืนยันกันมีกันขึ้นมึงขึ้นกูด้วยนะ
ชาวต่างชาตินักข่าวที่อยู่บริเวณวัดพระแก้วเนี่ย
ก็มามุงดูแต่สุดท้ายนักข่าวก็ต้องช่วยกัน

และอยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ

แต่มันมีคุณผู้ชมที่

เมษายน ห้าเก้า กับ หนึ่ง เมษายน หกศูนย์

แต่ว่ามันน่าคิดตรงที่ว่าทั้งคู่ก็สาบานแบบ
พร้อมกันเลยไงมันก็เลยเดายากว่าอ้าว
คุณกล้าสาบานทั้งคู่แล้วใครผิดใครถูก

ความจริงเหมือนคดีของ

เพราะถ้าเราฟังกันโอ้ชื่อก็คล้ายกัน

เกี้ยวป้าบ้าบินอะไรก็เยอะไปหมดเลยเหมือนกัน